หมื่นบาท คุณอุ้มลักษณะนะครับ
ร้องผิดครับ
ติกาต้องเป็นกติกานะครับ ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะสบาย เนื้อ
แต่ว่าจะผิดตรงตะคุบไม่ทันอันเดียวหรือเปล่า
หรือว่ามีผิดอันอื่นตั้งแต่แรกมาแล้ว
มาดูกันนะครับตรงนี้ครับ
แล้วก็ร้องหายไปอีกหัวหนึ่ง
ท่อนนะครับก็คือใจคงขาดวิวขึ้นใหม่หลังโซโล
ก็คือถ้าร้องเนื้อหายไปก็คือร้องผิดนั่นเอง
คือไม่มีเนื้อนะฮะแล้วตรงนี้ผิดด้วย

คือเหมือนแบบรู้สึกโดนประจานความผิดของตัวเองไงก็ไม่รู้

แล้วเราก็ร้องเต็มที่สนุกสนาน

คือเซียนคาราโอเกะร้องสบายเลย

มันมีเนื้อให้ดูไงแล้วก็ผิวไงคะ

ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้นะครับ
ก็ยังอยู่ที่เพลงที่หก

นะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณอุ้มลักษณะนะครับ
ที่มีจิตใจที่แสนดีนะครับมาช่วยกันทำบุญในวันนี้นะครับ
แล้วก็มาร้องเพลงเพราะให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็ในห้องส่งได้ร่วมฟังกัน

ใจด้วยค่ะได้บุญ

เดินข้ามรางไปได้แล้วนะครับตอนนี้ข้ามได้เลย
ที่เกี่ยวเพราะว่าหนูเดินอ้อมเขาเลยร้องอ้อมเลยไง
ถึงเวลาของเขาแล้วนะครับคนสุดท้ายนะครับ
หนุ่มต่อจวนะครับคุณโน๊ตเชิญยิ้ม

ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีค่ะ โอ้โห
คุณจินตรา
ว่าไงเผลอเดินข้ามรางเองเมื่อกี้ ป๋าเดินข้ามรางเมื่อกี้อะ
ยกขาไปแล้วนึกขึ้นได้

ที่ว่ามีเลี้ยวกลับหน่อยนึง เออ

เหมือนเต้นเบรกแดนเลย
นี่เวทีนี้มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ

แต่เมื่อกี้พอถึงเราจริงเกือบข้ามมาเว้ยเฮ้ย
ก็นั่งอยู่นานที่สุดในสองวันนี้นะครับคุณโน๊ต

ก็เห็นข้อผิดพลาดเห็นอะไรต่างนานาแล้ว ครับ

ก่อนฟังเพลงอินโทรใช้ตัวช่วยเลยไหมคะ อย่ากดดันป๋าอย่ากดดันเดี๋ยว รายการนี้ มีตัวช่วยล่วงหน้าด้วยเหรอไอ้ เป๊กไอ้เป๊กอย่ามาหลอกนะคนแก่เชื่อคนง่ายนะฮะ ก็เห็น ก็เห็นหนูเห็นว่ามันเหลืออยู่ตัวเดียวยังไงอาก็แบบแหมไม่ใช้เสียดาย ไม่ใช้เสียดายเราเปิดรอไว้ก่อน เลยไหม เออ ใช่ อ๋อ ตามก็ต้องตามขั้น ตอนนะฮะ อืมเดี๋ยวที่ตามขั้นตอน ตาม ขั้นตอน หน่อย ตามขั้นตอนหน่อย
ฉะนั้นมาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว
เป็นคนสุดท้ายของทีมนะคะทั้งสิบสองคนเนี่ยอโน๊ตเป็นคนสุดท้ายในวันนี้และเพลงที่อโน๊ตจะร้องต่อไปนี้คุณป่า

ถ้าทำได้นะครับก็จะได้แปดหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่หก มูลค่า แปดหมื่น บาทมาเลยครับ
ได้แต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจเนื้อแต่ได้รู้จัก
เพลงนี้จากการแต่งของอาจารย์สุชาติเทียนทอง
อาจารย์สุชาติเทียนทองที่ร้องพวกเล่าจ๋าร้องอะไรต่างเนี่ย
คือกำลังจะบอกกับเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยาก
แล้วเนื้อมันแต่ละท่อนมันจะคล้ายกัน
สลับท่อนถึงสลับท่อนก็ร้องได้นะเพลงนี้

ก่อนจากยังมองกลับมาเหม่อมอง

มองมองอะไรเยอะแยะมาก
จริงๆเพลงของคุณละไพภูทินเนี่ย

นี่ไงนี่ไง มี

ระพินภูไทยผมเคยร้องเพลงแต่เพลงอะไร

แม่ แม่ แม่พ่อ เออ แม่เอ้ย

ไม่แม่น้องสาวคนนี้เขาชื่อปียวัน

แสดงว่ารู้จักเพลงนี้แล้วร้องได้

คุณโน๊ตครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราเหลือแผ่นป้ายที่๑
ที่สองที่สี่และที่ห้านะคะ
เอาละครับถ้าใช้นะครับพี่โน๊ตครับ

เลือกแล้วค่ะ
นะครับ
ตัวช่วยนะครับเลือกมาแล้วนะครับ
ตัวช่วยของคุณโน้ตเชิญยิ้มนั่นก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำครับ

ร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับ
ถ้าคุณโน๊ตคิดว่าจะใช้นะฮะ
คุณโน๊ตสามารถร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้แล้วร้องผิดได้หนึ่งคำ

เป็นอะไรก็ใช้ ใช้เถอะ
เอาละครับมาถึงศิลปินท่านสุดท้ายนะครับกับ
ร้องได้ให้บุญของเรานะครับในสี่วันนี้นะครับ

เพลงที่หกนะครับ

ถ้าคุณโน๊ตร้องเพลงนี้ผ่านนะครับ
ก็จะได้เงินไปทำบุญนะครับแปดหมื่นบาทโดยมีตัวช่วยนะครับ
คือสามารถจะร้องผิดได้หนึ่งคำ
มาดูกันนะครับว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ
เพลงที่หกนะครับมูลค่าแปดหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หก
เพลงมาครับ
โชคดีค่ะอาโน๊ต
จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง
เฝ้าแต่แลมองมองมองจนลับตา

กลางพนาคล้ายเธอเตือนว่าอย่าล้างลาไปไกล
จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง ก่อนจากยังมองเห็นเธอยืนร้องไห้
ฉันยิ่งเศร้า เงียบเหงาวิเวกหัวใจก้มหน้าร้องไห้บนรถไฟจนสุดลาง
ชุมทางเขาชุมทองที่ปักใต้ เป็นชุมน้ำใจชุมรักทุกเส้นทาง
เราคบกันเรารักกัน เคียงข้างแต่เส้นชีวิตแยกทางให้เราต้องห่างกันไกล
จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง กลับมาเมื่อมองมองมองยืนร้องไห้
เสียงรถด่วนเปิดวูดก้องมาครั้งใด
ฉันต้องร้องไห้คิดถึงดวงใจที่เขาชุมทอง
ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วนะครับภาวะความกดดันต่างๆตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ว่า ประกาศเท่านั้นเองว่าร้องได้หรือร้องผิด
ขั้นนี้เลยครับ ขั้นนี้อะเอาจริงไม่ได้ธรรมดาอโน๊ตสั่นนะมีสั่นนะมีสั่น
ดูเสียงดิเสียงผมสั่นเลยนุ้ยรู้ดิ เสียงสั่นเลย นี่มันตื่นเต้นมากกับเมียจับได้ผมมีเด็ก
เพลงที่หกนะครับมูลค่า
หมื่นบาทนะครับคุณโน๊ตเชิญยิ้ม
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

คุณโน้ตเชิญยิ้มนะครับ

โอ้โห

โอ้โห

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่ง